เริ่มดูความคืบหน้าช่วงกลางดึกที่ผ่านมากันหน่อย
ตำรวจนครบานนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
เป็นอาคารซึ่งด้านในเนี่ยเขาเป็นทำเป็นฟิสเน็ตเป็นซาวน่า
แต่พอเข้าไปโอ้โหพังงะกันเลยคุณผู้ชม
เพราะว่ามีทั้งถุงยางใช้แล้วไม่ใช้แล้ว
แล้วเขามีทำเป็นห้องล็อก
แล้วในห้องเนี่ยก็มีคนอยู่ด้วยกันเต็มไปหมด
ก็คือเป็นกลุ่มชายรักชายแหละคุณผู้ชม
เขาก็เปิดเป็นฟิตเน็ตเป็นซาวน่าแต่ว่าก็แฝงเอาไว้
ใครถูกใจอะไรกันก็เข้าไปในห้องอะไรแบบนี้
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นตึกแบบนี้
ดูด้านนอกก็จะมองไม่ออกว่ามันคืออะไร
แต่ด้านในเขามีการเปิดให้บริการอยู่นะครับ
อาคารพาณิชย์สูงหกชั้นคุณผู้ชมนี่ก็มีป้ายชื่ออยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ตึกนี้อยู่แถวแยกมหายสวรรค์แขวงบุคโลธนบุรีกรุงเทพครับ
เพราะว่าคือมีคนบอกข้อมูลว่าที่นี่เขาเปิดเป็นฟิตเน็ตเป็นซาวน่า
แต่ด้านในเขาแฝงให้บริการอย่างอื่นหรือไม่อย่างไร
มันก็มีอุปกรณ์ฟิตเน็ตอยู่แหละแล้วก็มีล็อกเกอร์
ใครจะเข้าไปใช้บริการก็เอาเสื้อผ้าไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์
คือที่บริเวณชั้นล่างเนี่ยมีจุดต้อนรับลูกค้ามีล็อกเกอร์เก็บสัมภาระ
แล้วก็โซนชั้นสองเป็นฟิตเน็ตแต่สาม สี่ ห้าเนี่ยมันมีการดัดแปลงเป็นห้องมืด
เป็นห้องห้องห้องเล็กด้านในก็จะมีคนอยู่ด้วยกันเป็นคู่คู่
ทั้งลูกค้าทั้งพนักงานรวมแล้วกว่าสามสิบคน
จับคู่แยกกันอยู่ในห้องมืดแบบนี้ก็จะมีเตียงนี่ฮะเป็นห้องแบบนี้นะครับ
แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมไปเจอถุงยางอนามัยเต็มเลย
นะฮะเนี่ยอันนี้ใช้แล้วก็อยู่ตรงนี้ที่โซฟา
ตำรวจก็ขอเชิญทุกคนออกมามาตรวจสอบแต่ว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
เรื่องต้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มีใครพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
แต่ว่าขอทำประวัติหน่อยพอทำประวัติปุ๊บ
มีหนึ่งในนั้นมีคดีติดตัวมามีหมายจับเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดบัญชีม้า
เป็นหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่หนึ่งคนอันนี้ก็โดนไปเพราะว่าตามหมายจับนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรอกแต่ว่าก็มีคดีติดตัวมานะครับ
ทางด้านของตำรวจชุดปฏิบัติการนะฮะก็บอกว่าจากการสอบสวนผู้จัดการสถานประกอบการแห่งเนี้ย
เขาบอกว่าเขาเปิดให้บริการนะกลุ่มชายรักชายนี่แหละที่คือเขาก็ไปออกกำลังกายกันแหละ
ก็ใครถูกใจกันก็ไปอยู่ในห้องของใครของมันอะไรแบบนี้นะครับ
รู้ว่าเขามีคนมาให้บริการแล้วลักษณะคือเป็นค้าบริการหรือเปล่า

เพราะว่าประเด็นคือมันมีถุงยางอนามัยอยู่เยอะมาก

ซาวหน้าฟิตเน็ตก็ไม่น่าจะมีนะคะ
ซึ่งต้องตรวจสอบว่ามันมีการแฝงให้บริการทางเพศหรือเปล่า

เอาฟังเสียงท่านสารวัตรหน่อยนะครับ ก็ยอมรับ ยอมรับใน
ผิดนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็ยอมรับว่ามีการร่วมเพศกันจริง จริง ครับ อย่างนี้เรามีความผิดด้วยไหมฮะสำหรับนักท่องเที่ยว มีความผิดครับ มีความผิด ครับ เอ่อ ที่ที่จับทั้งหมดนี่เราตรวจสารเสพติดพบอะไรบ้างครับ ไม่พบสารเสพติดครับ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดใช่ไหมว่านักท่องเที่ยวยอมรับว่ามีการร่วมเพศกันจริง
เขาก็ยอมรับแหละเพราะว่าตอนไปตรวจสอบก็เห็นภาพเหล่านั้นแหละ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะนำเสนอได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
จริงแล้วในการที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปมีอะไรกันเองในห้องแบบนี้มันก็เป็นที่ลับมันก็ไม่ได้ผิด
แต่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแฝงการให้บริการที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า
มันมีการค้าประเวณีแบบเอาผู้ชายมาให้บริการคนที่ไปเที่ยวหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
อันนี้มันผิดกฎหมายไงนะฮะคือมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเพราะมันแอบแฝงการให้บริการอย่างอื่นโดยไม่ถูกต้อง
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มีบัญชีหมายจับมากับเรื่องของการเปิดบัญชีม้าอันนี้เขาโดนดำเนินคดีไป
ส่วนลูกค้าอื่นทั้งหมดทั้งมวลที่ไปใช้บริการเนี่ยก็ต้องไปทำประวัติแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะ
ผมบอกแล้วว่ากลุ่มคนกลุ่มที่ไปใช้บริการเขาไม่ได้มีความผิดถึงขนาดแบบโอ้โหต้องเข้าไปดำเนินการจำคงจำคุกอะไร
แต่ว่าทำประวัติกันต่อแล้วก็สอบส่วนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าบริการหรือเปล่า
แต่ว่าในส่วนของเจ้าของสถานที่เนี่ยเป็นผู้เปิดให้บริการเนี่ยนะฮะคุณอาจจะมีความผิดเรื่องของอะไร
ธุระจัดหาเพราะว่าคุณไปเอาพนักงานมาให้บริการแฝงให้บริการทางเพศหรือเปล่า
ชักจูงมาเพื่อการอนาจารย์หรือเปล่าเดี๋ยวกำลังมีการสอบสวนขยายผลต่อไปถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิดใดเนี่ยก็จะไปแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง นะ ค่ะ
ส่วนผู้ไปใช้บริการนะฮะแล้วก็คนที่เขาไปถูกใจกันแล้วเขาไปอยู่ในห้องเนี่ยมันเป็นความสมยอมระหว่างกันก็ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่าทำประวัติเอาไว้ก่อน
อยากจะให้ตรวจสอบดูด้วยนะคะ